อดีตโบรกเกอร์สาวคนสนิทของพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมนายชูวงแทร่ตั้ง
ก็ได้เดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามแล้วนะครับ
โดยตำรวจก็ใช้เวลาสอบปากคำ
ความสัมพันธ์กับพันธุ์ตำรวจโทบัญญิน
แล้วก็ประเด็นอื่นนานกว่า เจ็ด ชั่วโมง

สอบปากคำนางสาวอุรชาวัชิระกุณฑลหรือว่าป้อนข้าว
อดีตโบรกเกอร์สาวเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับพันตำรวจโทบัญญิน
นางสาวอุรชาออกมาระบุสั้นนะครับว่า
ได้ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนในประเด็น

แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดในการให้ปากคำในวันนี้
ซึ่งจะมีการนัดหมายเพื่อเข้าให้ปากคำหลังจากนี้อีกครั้ง
ก่อนจะเดินทางออกจากกองปราบปรามทันที
ขณะที่พันธบรวจเอกจิรพบภูริเดชนะครับผู้กำกับการหนึ่ง

ข้อมูลดังกล่าวไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นประเด็นใดบ้าง
ส่วนกรณีที่จะมีการเรียกนางสาวอุรชาเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งอาจเป็นเรื่องการยืนยันเกี่ยวกับการเข้าตรวจค้นคอนโดมิเนียมของนางสาวอุรชาโดยเรื่องดังกล่าวยังอยู่ระหว่างการพิจารณา
ว่าจะมีการนัดหมายอย่างไร